คุณผู้ชมฮะฝากเตือนกันเอาไว้ขโมยขโจรมันเยอะ
ขโมยทุกสิ่งขโมยทุกอย่างจริง
ถังแก๊สยังเอาไปอะครับ

ร้านนี้ครับร้านครัวพร
ซึ่งก็เป็นของคุณพี่ระพีพรเจ้าของร้าน
อยู่แถวตำบลม่วงหวานอำเภอบึงจังหวัดขอนแก่นครับ
คือผู้เสียหายเนี่ยเขานำภาพจากกล้องวงจรปิดนะครับ
ไปแจ้งความกับทางตำรวจสภน้ำพอง
แล้วก็เล่าว่าเมื่อวันที่ยี่สิบเก้าพฤศจิกายนที่ผ่านมานี่เอง

เมื่อช่วงบ่ายนะกลางวันแสกมีคนร้ายสองคนเป็นผู้ชายและผู้หญิงนะฮะ
ขับขี่รถมอเตอร์ไซค์ไม่มีป้ายทะเบียนมาจอดไว้ที่หน้าร้านก๋วยเตี๋ยวของเธอ
ทำทีเดินลงมาเหมือนว่าไม่มีอะไร
แต่พอสบโอกาสครับ

ยกถังแก๊สขึ้นรถมอเตอร์ไซค์ของตัวเองไปหน้าตาเฉย
ก่อนที่ทั้งคู่จะขับขี่รถมอเตอร์ไซค์

คุณตำรวจก็กำลังเร่งล่าตัวคนร้ายอยู่นะครับ
ซึ่งใครพบบ่อแสก็สามารถแจ้งไปได้ที่สพน้ำพองนะฮะ
คือจะเล่าให้ฟังแบบนี้ว่าในช่วงกลางวันแท้
แล้วเนี่ยร้านเขาน่ะน่าจะยังไม่ทันจะเปิดดี

แต่เรื่องของเรื่องของบางอย่างอย่างถังกงถังแก๊สหม้อหายอะไรต่าง

โอ้โหไม่แน่เหมือนกันอาจจะต้องทำอย่างนั้นนะครับ
เพราะว่าขโมยขโจรเนี่ยเขาขโมยแทบทุกอย่างจริง
จริงค่ะบางทีนี่โต๊ะเก้าอี้ที่วางอยู่ข้างนอกเนี่ยนะก็อันตราย

จริงเดี๋ยวนี้วางของอะไรก็หายได้หมดเลยนะคะ

เรื่องของขโมยขโจรมิจฉาชีพก็มาหลากหลายรูปแบบเนาะ